ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องของซ้อปลาได้ใช่ไหมฮะ
ซ้อปลาที่เป็นผู้ที่มีเพจขายของออนลงออนไลน์อะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
แล้วเคยออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกตำรวจเนี่ยบุกไปค้นบ้าน
หาว่าทำพวกธุรกิจผิดกฎหมายยึดเงินยึดทองไป พาไปสอบสวน
สุดท้ายเงินหายไปห้าล้านค่ะอ่าตำรวจเองก็ออกมาบอกว่าโอ้โหไม่จริงเลย
ก็แจ้งความดำเนินคดีกลับด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นมีชาวบ้านเนี่ยบุกไปที่บ้านซ้อปลา
ที่สงขลานะฮะบอกว่าไปโกงแชร์ออนไลน์เขานะผู้เสียหายสองร้อยกว่าคน
เป็นเงินเนี่ยหกสิบกว่าล้าน นี่ฮะ จากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยมีการแจ้งความกันด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับและล่าสุดวันนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพวันนี้นะฮะตำรวจกองปราบปราม
นะฮะตำรวจกองปราบปรามแล้วก็ตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าปอศนี่ครับ นำกำลังไปพร้อมกับหมายจับของศาลอาญารัชดา
ไปที่บ้านของซ้อปลานะครับที่ตำบลคลองรีอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
เพื่อไปตามตัวซ้อปลาเพื่อจะควบคุมตัวมาดำเนินคดีซ้อปลาชื่อจริงคือนางสาว
กมลวันปิ่นทองพันธ์นะฮะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เจ้าของเพจซ้อปลามาดามลูกเหนียง
คือหมายจับเนี่ยมีชื่อของนายจตุพลปิ่นทองพันธ์สามีของซ้อปลาด้วยนะฮะ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
แต่ว่าเจอแต่นายจตุพลสามีของซ้อปลาอยู่ในบ้าน ไม่เจอตัวซ้อปลา
เจ้าหน้าที่ก็ขอเข้าตรวจค้นในบ้านพักนะครับ หลังนี้ไม่เจอนะฮะ
ไปอีกหลังนึงนะครับอีกหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลป่าขาด
หลังจากได้รับแจ้งว่าซ้อปลามาหลบอยู่ที่บ้านหลังนี้
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ไปถึงก็ไม่เจออีก
เจ้าหน้าที่คาดว่านายจตุพลสามีซ้อปลาคงจะส่งสัญญาณมาให้ซ้อปลาเนี่ยหนีไป
เพราะไปพบพิรุษในโทรศัพท์มือถือของสามีซ้อปลา
ลักษณะลบไลน์ไลน์ที่คุยกับซ้อปลาเนี่ยลบทิ้งหมดเลย
อาจจะแจ้งอาจจะบอกว่าหลังนี้ไม่อยู่เขาจะไปอีกหลังนึงแล้วนะ
นี่ฮะ ตำรวจก็เลยคุมตัวนายจตุพลไปดำเนินคดีนะครับ
ก็คุมตัวไปบรรทำบันทึกการจับกลุ่มที่สพปากรอนะฮะ
เดี๋ยวต้องส่งตัวเข้ากรุงเทพเพราะคดีนี้เนี่ยเขาแจ้งกองปราบ
แล้วก็ทางปอศด้วยนะฮะคดีเรื่องของโกงแชร์ออนไลน์หกสิบกว่าล้าน
ผู้เสียหายสองร้อยกว่าคน แต่ตัวซ้อปลาเนี่ยยังไม่ได้ตัว
วันนี้มีหมายจับของศาลนะฮะ ตำรวจคาดว่าคงกบดานอยู่ในพื้นที่สงขลานี่แหละนะฮะ
ก็ต้องตามหาตัวให้ได้ผู้เสียหายสองร้อยกว่าคนที่สงขลาเนี่ย
มาร้องเรียนเอาไว้ถูกเบี้ยวแชร์ออนไลน์กับแชร์ทองคำ
มูลค่าหกสิบกว่าล้าน คือตอนนั้นเนี่ยซ้อปลายังออกมายืนยันว่าตัวเองเนี่ย
ทำถูกกฎหมายหมดนะจะธุรกิจส่งสินค้าประมงอะไรต่างนานา
หรือว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่วันนี้มีคนเข้ามาร้อง
ซ้อปลาออกมาชี้แจงอยู่รอบนึงนะบอกมันเป็นแค่ช่วงของเงินขาดมืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่วันนี้ไม่เจอตัวนะครับ ขณะเดียวกันซ้อปลาเองเคยออกมาร้องตำรวจว่าไปควบคุมตัวเขารีดเงินห้าล้าน
แต่ทางตำรวจสงขลาเขาก็แจ้งความกลับข้อหาเรื่องของแจ้งความเท็จด้วยนะฮะ
หมิ่นประมาทด้วยนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เมื่อช่วงเย็นเนี่ยซ้อปลาเขาติดต่อมายังตำรวจกองปราบ
หลังจากเอาหมายสารไปที่บ้านที่สงขลาแล้วหาตัวไม่เจอไปบ้านสองหลัง ติดต่อมายังตำรวจกองปราบบอกให้มารอที่นี่
มาเจอกันที่นี่จะมอบตัว ให้มาเจอที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช แชร์ location มาด้วย
บอกมารับตัวตรงนี้ได้เลยกองปราบก็มาจากสงขลาเลยนะฮะ
มาจากสิงหานครสงขลาเนี่ยมาตามจุดโลเคชั่นเนี่ยที่แถวแถวทุ่งสงกรีนก๊าซ
ในพื้นที่ตะบลนาโพอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช สี่ร้อยกิโลเมตรสามชั่วโมงกว่า
มาถึงติดต่อไม่ได้ นี่ฮะติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ อืม
ไม่เจอซ้อปลา พยายามถามชาวบ้านแถวนี้มีใครเห็นผู้หญิงลักษณะรูปร่างหน้าตา
แบบนี้ไหมเจอซ้อปลาไหมไม่มีใครเห็น รออยู่นานก็ไม่เจอ
ซ้อปลาติดต่อกลับไปก็ไม่ได้นะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจ
นำตัวสามีซ้อปลาก็คือนายจตุพลเนี่ยเข้ากรุงเทพคนเดียว
ก็เอาตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อตามหมายจับของศาลที่มีคนแจ้งความเอาไว้นะฮะ
ในข้อหาช่อกงแล้วก็ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ตอนนี้ก็ต้องตามตัวซ้อปลากันต่อไป